แต่ดิฉันจะขอนำเสนอที่นี่
เพราะที่นี่มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อายุราวศตวรรษที่สิบเก้านะคะ
ให้เราได้สักการะบูชาส่วนนี้คือวัดอะไรตามไปดูจ้า
โอ้โหสวยงามอันซีนสุดเลยนะคะ

ดูแล้วบอกเลยว่าน่าจะกะได้ว่าอายุเนี่ยหลายร้อยหลายพันปีเลยทีเดียว
ที่นี่คือวัดศิลาอาจนะคะ
แต่ชาวบ้านจะเรียกกันว่าภูพระ
เพราะว่าวัดแห่งนี้อยู่บนภูเขาค่ะ
แล้วก็มีแต่พระแล้วก็เป็นวัดเก่าแก่
ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านนาไก่เซาตำบลนาเสียวอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
วัดแห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่อันซีนมากนะเพราะว่า น้อยคนค่ะ
เขาบอกว่าน้อยคนที่จะรู้จักถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่คนในพื้นที่
แล้วในวัดแห่งนี้เนี่ยมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่เรียกกันว่าพระเจ้าองค์ตื้อด้วย
ซึ่งก็มีความเชื่อกันว่าพระเจ้าเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มาก
ที่จะสามารถโดนบันดาลให้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ต้องการในสิ่งที่ปรารถนาได้
แล้วก็ยังมีพระพุทธรูปอีกทั้งหมดเจ็ดองค์จำหลักรอบเสาหินทรายนะคะ
สาธุชนได้มาปิดทองกราบไหว้ขอพรเสริมความเป็นสิริมงคลกัน
พระพุทธรูปเหล่านี้มีลักษณะแบบพระพุทธรูปอู่ทอง
ซึ่งก็น่าจะมีอายุอยู่ในระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า
ก็สมัยอายุทยาตอนต้นนะคะ
ในทุกปีจะมีงานนามัศกาลพระพุทธรูปที่ภูพระปีละสองครั้ง
ครั้งละสามวันก็คือวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือน สามและ วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน ห้า นะคะ แต่ ความ ลับก็ คือเขา ไม่รู้ ว่า
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งวัดที่ต้องไปก็คือวัดภูแฝด
เพราะว่ามาที่ภูพระก็ต้องไปต่ออีกหนึ่งวัดก็คือวัดภูแฝด

ไปภูพระเสร็จเดี๋ยวไปภูแฝดต่อ
เดี๋ยวเราจะนำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันในครั้งหน้า
จะได้รู้กันว่าเอ๊ะทำไมต้องไปถึงสองที่ด้วยนะคะ
ชินกากน้ำตาลนะคะ
เออถ่ายมาสวยงามมากเลย